พาตามชาวบ้านไปเก็บเห็ดชนิดหนึ่ง
ซึ่งเขาว่ากันว่าหน้าตามันแปลกประหลาด
แต่มันสามารถกินได้

คุณดูนะ นี่คือเห็ดนะ

นี่ไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะคุณผู้ชม
ที่คุณลุงเขาเก็บเนี่ยเก็บอยู่ในดินเห็นป่ะ
เขาเก็บในดินเขาไม่เก็บในน้ำนะ

นี่ถ้ามาขยำรวมกันเหมือนแกงขี้เหล็กไปแล้ว

คือเห็ดเนี่ยชื่อว่าเห็ดละคร

แต่คุณดูเขาเก็บจากพื้นดินจริง

มันจะขึ้นที่บริเวณโขดหิน
หรือว่าตามทุ่งย่ามแบบนี้ค่ะ

เจ้าของคลิปนี้นะคะชื่อว่าคุณนิวชาตรี

เขาบอกว่า เห็ดละครเนี่ยนะ
สามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลายนะ

ถ้าทำซุปเนี่ยมันจะคล้ายแบบซุปสาหร่าย

แล้วใส่อะไรนะเต้าหู้

เขาบอกเนี่ยคล้ายกับสาหร่ายเลย
แล้วก็สามารถนำไปขายเป็นรายได้เสริมในช่วงนี้ได้ด้วย
ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะ
แล้วต้องบอกเลยว่า๑ปีมีให้ทานเพียงแค่หนึ่งครั้ง
คุณดูเขาไปเก็บแบบนี้จากพื้นดินจริง
ถ้าไม่มีความรู้อย่าได้ที่ไปเก็บมั่วตัวนะ
ไม่ได้นะมันอาจจะเป็นวัชพืชหรืออะไรก็ได้นะคุณ
อันนี้คือต้องเป็นคนมีความรู้จริงแล้วรู้ว่าไอ้เจ้านี้มันคือเห็ด
ที่เขาเรียกว่าเห็ดละครนะคะทานได้
ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารพื้นบ้านแล้วกัน
ที่ชาวบ้านในสมัยก่อนสมัยโบราณโบราณเขาก็หาอาหารตามพื้นบ้านเนี่ยทำรับประทานกัน
ซึ่งอย่างที่คุณชนะบอกก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็รู้จักเห็ดเป็นอย่างดี
เพราะว่าจริงแล้วเห็ดที่หน้าตาแปลกๆบางอย่างก็ไม่สามารถทานได้นะคะ
ดราม่ากันนะคุณผู้ชมนะเอามาให้ดูกันนะคะ